หลังตรวจค้นเรียบร้อยนะคะก็มีคำถามตามมาเลยค่ะว่า
แบบนี้ก็ไม่ได้เจออะไรนี่ไม่มีอะไรผิดปกติ
จะต้องยกเลิกการใช้มาตราสี่สิบสี่หรือเปล่า
แต่เจ้าหน้าที่ยืนยันว่ายังคงต้องใช้มาตรา สี่สิบสี่ อยู่นะคะ
เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์ล่าสุดกันหน่อยค่ะ

รายงานสดมาจากประตูเจ็ดวัดพระธรรมกายค่ะ

วัดพระธรรมกายจะให้ความร่วมมือ
ในการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างตามจุดต่างๆรวมถึงการรวมตัวกันของมวลชนก็จะ
ร่วมกับพระเทพรัตนสุธีเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีและเจ้าหน้าที่ที่ร่วมปฏิบัติการ
โดยเริ่มเปิดวิดีโอชี้แจงจุดเริ่มต้นของคดี คือการทุจริต สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์
ก่อนนำไปสู่การออกหมายจับพระธรรมชโย
ส่วนเหตุที่ต้องใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ เนื่องจากพระธรรมชโยไม่เข้ามอบตัว
และการตรวจค้นที่ผ่านมาก็ถูกกลุ่มนิสิตขัดขวาง
โดยการข่าวนะคะมีข้อมูลว่าพระธรรมชโยยังอยู่ภายในวัด

แม้จะไม่พบพระธรรมชโยแต่อายุความตามหมายจับยังมีถึงสิบห้าปีค่ะ
และจากการเจรจาร่วมกันกับเจ้าหน้าที่วัดนะคะได้ข้อตกลงร่วมกัน
ว่าจะยุติการตรวจค้นวัดและเริ่มลื้อถอนสิ่งกีดขวางทั้งหมด
รวมถึงยกเลิกการชุมนุมร่วมกัน เพื่อคัดค้านมาตรา สี่สิบสี่
เริ่มจากตลาดกลางคลองหลวงหน้าประตูห้าและประตูหก
และจะอนุญาตให้พระสงฆ์แม้ไม่ใช่พระในวัดพระธรรมกาย
รวมถึงลูกศิษย์เข้าไปภายในวัดได้ตามปกติ
และหากทุกอย่างเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
ของเจ้าหน้าที่นะฮะในส่วนชุดควบคุมฝูงชนเนี่ยก็คงเหลือกำลังไว้บริเวณประตู ทางเข้าต่างๆนะเนื่องจากประกาศพื้นที่ต่างๆเนี่ยยังมีผลอยู่ฉะนั้นเองเจ้าหน้าที่จะต้องคงกำลังอยู่ในการรักษาความปลอดภัย
แล้วก็จุดสกัดต่างต้องอยู่
เพราะว่าจากการปฏิบัติหน้าที่มา ยี่สิบ กว่าวัน
ก็ชัดเจนว่ามีบุคคลที่เป็นแกนนำเคลื่อนไหว

มาตรา สี่สิบสี่ เนี่ยที่ทางเจ้าหน้าที่ขอมาเนี่ย
ขอเพื่อประกาศควบคุมพื้นที่
แล้วก็มีลำดับทั้งหมดมีแปดข้อที่ขอมาแต่ละขั้นตอน
จากนั้นเองเนี่ยตอนนี้เองที่ใช้คือใช้การควบคุมพื้นที่เป็นหลัก
ดังนั้นเองเมื่อเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยทางวัดเองเนี่ย
สามารถดำเนินการในการบริหารวัด

กำลังนี้ก็จะพินาในการเสนอขอยกเลิกพื้นที่ควบคุม

เพราะมาตราสี่สิบสี่ที่ขอมาเนี่ยขอเพื่อประกาศควบคุมพื้นที่

ถ้าเหตุการณ์กลับสู่สภาพเดิมแล้ว

ก็ทำเรื่องเสนอท่านรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมเพื่อขอยกเลิก

ด้านพระเทพรัตนสุธีเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีระบุนะคะว่า
โดยเป็นครั้งแรกที่มีพระวิญญาธิการ
หรือตำรวจพระมาช่วยในการตรวจค้น
พร้อมยืนยันนะคะว่าพระสงฆ์ไม่ได้อยู่เหนือกฎหมาย

และต้องปฏิบัติตามพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ
ขณะที่บรรยากาศบริเวณตลาดกลางคลองหลวง
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาก็ยังมีพระสงฆ์และกลุ่มลูกศิษย์
ปักหลักชุมนุมเพื่อปฏิบัติศาสนกิจเหมือนเช่นทุกวัน
ขณะเดียวกันนะคะก็ไม่มีท่าทีความเคลื่อนไหว
เกี่ยวกับมติที่ประชุมมหาเถรสมาคม
ที่ระบุไม่มีอำนาจชี้ขาดการครองสมณเพศของพระธรรมชโยด้วยค่ะ
บรรยากาศบริเวณประตูเจ็ดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะก็
มีการสร้างความดีใจให้กับกลุ่มลูกศิษย์นะคะ
เมื่อมีการประกาศว่าบริเวณจุดนี้นะคะสามารถ
เปิดให้กลุ่มลูกศิษย์นั้นสามารถเข้าออกได้ตามปกติภายในวัด
ทำให้กลุ่มลูกศิษย์ที่ ร่วมการสวดมนต์อยู่ตรงนี้

จริยาสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากประตูเจ็ดวัดพระธรรมกายค่ะ